เอาล่ะนับนิ้วดูอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่หนึ่งอีกแล้ว

แต่ว่ามีเรื่องอยากจะมาอัปเดตกันก่อนนะคะ
สำหรับใครที่แหมหวังที่จะซื้อแบบสลากรวมชุด
ที่แบบห้าเล่มเลยหวังรวยแบบร้อยล้าน
ต้องบอกว่าตอนนี้พักความหวังนั้นไว้ก่อนเลยนะคะ

เดี๋ยวเขาจะออกมาจัดการเรื่องของสลากรวมชุดนี้เอง
จะจัดจำหน่ายเองแต่ว่าเขามีสูตรของเขาค่ะ
นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษก
คณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาลออกมาชี้แจงเลยนะคะว่า
คณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาล
มีมติแล้วที่จะให้ดำเนินการจัดทำสลากแบบรวมชุด
สำหรับจำหน่ายให้เฉพาะรายย่อย ห้าสิบเจ็ด ล้านใบค่ะ
โดยเป็นกรรมการขออภัยโดยเป็นการรวมชุดแบบสอง

ก็คือจัดชุดสองใบเป็นจำนวนสองเล่ม
จัดชุดสองใบอีกสองเล่ม
แล้วก็จะมีหนึ่งเล่มที่เป็นใบเดี่ยวค่ะ

ชุดสองใบแรกจะมีเลขหกหลักเหมือนกัน

และจะมีเลขหมายเลขหกหลักเหมือนกัน
ที่ไม่ซ้ำกับชุดแรกอีกหนึ่งร้อยชุดชุดละสองใบ

ส่วนหนึ่งอีกหนึ่งเล่มก็คือหนึ่งร้อยใบค่ะ
เพราะฉะนั้นรายย่อยแต่ละราย
จะได้รับสลากจำนวนห้าเล่มเหมือนเดิม
แต่ว่าจะสามารถจำหน่ายสลากชุดได้
แค่สองร้อยชุดชุดละสองใบ
ซึ่งสามารถแยกขายเป็นใบเดี่ยวได้ในราคา

ตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
การปรับเปลี่ยนคือการกระจายสลาก
ไปให้กับคนที่แสดงเจตนารมณ์เป็นรายย่อยและขายจริงเนี่ย
ล้านใบเนี่ยนะครับได้ทดลองใช้
เพราะเขาบอกว่าเขาต้องการสลากชุด
แต่เขาต้องไปซื้อจากตลาดขายส่ง
ดังนั้นเนี่ยสังเกตนะครับว่าสิ่งที่เราออกเนี่ยคือการออกแบบทางเลือก นะครับ
ข้อแรกก่อนเป็นการออกแบบทางเลือก
การออกแบบทางเลือกเนี่ยก็คือว่าเมื่อมีทางเลือก
เพราะมีประชาชนหลายคนเนี่ยต้องการซื้อชุด
แต่เขาต้องการซื้อเพียงแค่ไม่กี่ใบ
เพราะเขาไม่มีเงินซื้อใหญ่
เพราะฉะนั้นพอเห็นชุดที่เราแยกสีให้เนี่ย

ไม่มีเหตุที่คนขายบอกว่าไปรับจากตลาดขายส่ง

เพราะตอนนี้ทุกอย่างร้อยหนึ่งหมดข้างนอก
ใช่สตาร์ทที่ร้อยหนึ่งนะคะเริ่มที่ร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่แค่ทั้งหมดร้อยหนึ่งนะทีนี้โฆษกคณะกรรมการสลากก็บอกอีกด้วยว่า
การจัดชุดโดยคละตัวเลขภายในเล่มเดียวกัน
และการจัดจำหน่ายให้เป็นการกระจายไปทั่วประเทศแบบนี้เนี่ย
จะทำให้ไม่สามารถนำไปจับชุดรวมเป็นชุดจำหน่ายในปริมาณมากได้อีก
ที่เขาบอกกันว่าอวสารความหวังที่จะถูกรางวัลร้อยล้านร้อยแปดสิบล้านคือจบไปได้เลยนะคะ
แล้วก็เขาบอกด้วยว่าจะมีการพิมพ์สีที่แตกต่างกันเพื่อเป็นจุดสังเกตด้วย
คือเอาเป็นว่าจะเอาวิธีไหนจะหัวหมอยังไง
มันรวมกันเป็นชุดแบบเดิมแบบหลายเล่มไม่ได้แล้วนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าผู้ขายและผู้ซื้อจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า
สลากอันนี้เป็นสลากที่พิมพ์ออกมาเป็นแบบรวมชุด
และสลากแบบรวมชุดนี้ก็จะจำหน่ายในระบบซื้อจองล่วงหน้า
โดยจะเริ่มดำเนินการในการทำรายการซื้อจองล่วงหน้าครั้งที่ แปดสิบเอ็ด
และจะเปิดให้จองสลากงวดวันที่หนึ่งมีนาคมปีนี้ค่ะ
ซึ่งก็จะเปิดทำรายการจองวันที่ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้

แล้วก็จะใช้เวลา สาม เดือนในการประเมินผลการทดลองตลาดนะคะ
ซึ่งการจัดพิมพ์สลากแบบรวมชุดลักษณะแบบนี้
ก็เป็นไปเพื่อตอบสนองทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
มีความต้องการซื้อขายสลากแบบรวมชุด
แต่ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกมันก็ต้องมีขอบเขตนะคะ
ต้องจำกัดปริมาณในการรวมชุดไม่ให้มันมากจนเกินไปด้วย
เขาบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยนะคะก็จะทำให้รวมชุดยาก

มันเป็นการกระจายเงินรางวัลให้ทั่วถึงมากขึ้น

ถือว่าเป็นการกระจายโชคให้ทั่วไทยค่ะ
แต่ก็ต้องดูว่าชุดที่กองสลากทำมามันเป็นเลขที่คนเขาต้องการหรือเปล่า
บางทีมันเป็นชุดที่เลขไม่สวย

คือยังไงก็ต้องไปไล่หาซื้อตามแผงแล้วก็ซื้อหลายแผง

พ่อค้าแม่ค้าเขาจะทราบว่างวดไหนเลขอะไรดัง

เขาก็มีมีแหล่งของเขาอะนะ